ข่าวนี้นะครับไม่มี ใครไม่ทราบนะครับ ค่ะ
เรื่องของพี่เสกโลโซนะฮะที่เอ่อเมื่อเดือนเมษายนนี้นะฮะ
ที่เขาไปทำร้ายร่างกายคนสนิทของภรรยาเก่าเขา นะฮะ ค่ะ
ซึ่ง อดีตภรรยานะฮะซึ่งตอนนี้ก็เรื่องมาถึงวันนี้แล้ว
ก็ต้องขึ้นลงขึ้นศาลแล้วแล้วก็ต้องสรุปแล้วล่ะว่า
ผลออกมาจะเอายังไง ตกลงจะไกล่เกลี่ยไหมแล้วจะจบจงด้วยแบบไหนอะไรยังไง อืมค่ะ
ซึ่งเรานะฮะได้มีโอกาสนะฮะพิเศษได้ได้ให้โอกาสทางทีมไทยรัฐบันเทิงของเรานะฮะ
ได้เข้าไปพูดคุยพูดความในใจเลยว่าก่อนที่เขาจะขึ้นศาลเนี่ย
เขาจะรู้อันนี้เราบุกไปถึงบ้านเลย นะฮะ อืม พี่เปิ้ลไปเองป่ะคะ?
ไปส่งทีมงานไปเลยฮะ ส่งทีมงานเพราะว่า เพราะว่า จริง ๆ เราต้อง สดกันณเวลานี้ ตั้งแต่ เช้าแล้ว ค่ะ
แต่พอดีเวลานี้เนี่ยเป็นเวลาที่เขานัดขึ้นศาลพอดี คือเก้าโมงครึ่ง อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะออกมาให้สัมภาษณ์กับใครไม่ได้เลย นะฮะอืม
เพราะฉะนั้นเราไปถึงบ้านเลยดีกว่านะ ฮะ ไป ก่อนตั้งแต่เช้าเลยดีกว่า
อยากทราบไหมฮะ ว่าเขารู้สึกยังไงเ กี่ยวกับ คดีนี้ อยากค่ะ ค่ะ ค่ะ

และตอนนี้นะฮะอยู่ในช่วงบันทึกเทปนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้เป็นเวลาหกโมงยี่สิบสี่นาทีนะครับ
อย่างที่บอกตอนนี้ทีมงานบันเทิงไทยรัฐของเรานะครับ
ไปอยู่ที่หน้าบ้านของพี่เสกแล้ว สดจริงถึงตัวจริงๆฮะตอนนี้
เราพร้อมแล้วฮะติดต่อขอสายเลยดีกว่าฮะทีมงานนัดครับ

โอเคตอนนี้อยู่หน้าบ้านพี่เสกยัง
อยู่บ้านพี่เสกแล้วครับผมอยู่หน้าบ้านเลยครับ

เยี่ยม โอ้โห บ้านใหญ่ยัง ยังกับวังเลยเนี่ย เห็นบ้าน นี่

นั่น โอ้ พี่เสกสวัสดี เอาละ ฮะ ใช่ครับ

พี่เปิ้ลเดี๋ยวพี่เปิ้ลคุยกับพี่เสกนะครับผม
พี่เสกรอคุยกับพี่เปิ้ลอยู่แล้วนะฮะ
พี่เราเช้าขนาดนี้ เขาจะเหวี่ยงแล้วป่ะพี่ เออโอเค ได้โมโห อยู่เปล่าดู ก่อนโมโห อยู่เปล่าสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ พี่เปิ้ลสวัสดีครับ โอ้โหนี่

ช้านี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห

อารมณ์ดีครับนี่ฝนตกนะฮะมาพร้อมกับสายฝนเลยเนี่ย

มาถึงปุ๊บเช้าปั๊บขายของเลยนะพี่เสกนะ
ตื่นเช้ามานี่ต้องโลโซดีก่อน

ต้องโลโซดีก่อนเพราะจะทำให้ เขาเรียกว่า
ฟิตฟิตวันนี้ ต้องฟิตหน่อยฮะสดชื่น

สวัสดีพี่น้องประชาชนคนไทยที่กำลังชม

ส่งเป็น ส่งใจเป็น แรงเชียร์ให้ โอ้ยสวัสดีค่ะ

ขึ้นศาล แล้วจบคดีได้ขอบคุณ

ไม่ใช่สารล้วนอยู่หน้าบ้านนะครับ
อารมณ์ดีเหลือเกิน เดี๋ยว

จะต้องเอ่อใช้ชีวิต

เนี่ยพี่เสกรู้สึกยังไงบ้างฮะ

เป็นเรื่องที่ต้องบริหารจัดการนะครับ

จริงแล้วเนี่ยเป็นผู้ใหญ่แล้ว

ขึ้นลงขึ้นศาลนี่ก็น่าจะเป็นเรื่องที่

จริงๆแล้วนะฮะ แต่ว่าเรื่องของเรานี่ อ่าฮะ
มันเป็นเรื่อง เรื่อง

ที่จะขึ้นลงขึ้นศาลล่าสุดนี้ก็คือกับ

เนี่ยแล้ว ขึ้นศาลยังยังยัง ยัง ตกลง
นี่นี่รายการบันเทิงหรือรายการอะไรครับเนี่ย
มีเรื่องคือที่ไปมีเรื่องกับเขาไว้เนี่ย
ครับ ตกลงจะจะขึ้นศาลเพื่อไปไก่เกลี่ย

ไกลเกลี่ยแล้วก็คาดว่าน่าจะจบในวันนี้นะครับ เหรอ
เพราะว่า ก็ได้มี หลายๆฝ่ายช่วยกัน
ไม่ว่าจะเป็น คุณการนะครับ อ่าฮะอืม
อดีตภรรยาเองก็ช่วยช่วยคุยกับ เขา ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยววันนี้ จะไปคุยกันในในในที่ ไกลเกลี่ย ที่ศาล อ่า แล้วแล้ วจะเคลียร์ลงตัวไหม
แล้วครับแต่ว่าเรื่องเอกสารเรื่องอะไรนี่ไม่แน่ใจว่าจะเสร็จวันนี้หรือเปล่านะครับ
นี่เจ้าแรกเลยนะนี่ไม่มีใครรู้มาก่อนแล้ว
อ้ยนี่นี่เรามาถึงหน้าบ้านพี่เสกเลยนะเพราะ ว่า ครับ
ยินดี มากครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยว สรุปว่าขึ้นศาลครั้งนี้เราไปเคลียร์ เกี่ยวมันมันยังไงฮะ
ก็คือต้องไปจ่ายค่าเสียหายเขานะครับ
จ่ายค่าเสียหาย เขาเสร็จแล้วก็ เลิกลากันไป อืม
นี่จากได้คุยกับเจ้าทุกข์นะครับได้คุยกับ จำเลย จ่ายไปเท่าไหร่พี่
เราเป็นจำเลยนี่เขาเป็นโจทย์ ไม่
ไม่แล้วแล้วพี่ต้องจ่ายเขาเท่าไหร่พี่
ก็เดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่บอกตอนนี้นะเพราะว่าเดี๋ยว
เนื่องจากว่าทางศาลนี่เขายังไม่รู้เรื่องเลยนะครับ

คือเรา ตกลงกันส่วนตัว แล้ว หรือละเมิดเขา

แต่ว่าต้องไปแจ้งให้ศาล ท่านทราบก่อน อ๋อ
สมมุติว่าเขาเรียกเรามาล้านหนึ่งสมมุติงี้ ครับ
แล้วเราก็จะขอต่อรองอะไรกันยังไงอย่างนี้ใช่ไหมฮะพี่
ใช่ครับเรียกล้านหนึ่งก็จะต่อรองเหลือสัก สองพัน บาทนะครับ

เฮ้ย โอ้โห ค่ะ
พี่เสกวันนี้วันนี้จะจบจะจบด้วยดีหรือจะจบด้วยลำแข้งหรือลำคาญดีคะพี่เสก
มากกว่านั้นนะครับนี่เราพูดเล่นให้สนุกสนุก
โอ้พี่ระดับโลโซดีขาย ดีขนาดนี้แล้ว ค่ะ
โอ้โห แบ่งๆเขาไปเถอะ ฮะ ขอบคุณ มากนะ นี่นี่นี่ นี่ถือว่ามาช่วยกันโปรโมทสินค้าผมด้วยนะเนี่ย
ขอบขอบคุณพี่ เปิ้ลมากนะครับ ขอบคุณพี่เปิ้ล มากนะ พี่ หนูติด นิดนึงคือเขากะจะไม่เปิด
ไม่ได้ช่วยโปรโมทอย่างเดียวนะ ช่วยกินด้วยอีกหน่อย
พี่ เสกเปิด ประตูได้ ไหมอะ สงสารมาก เลยน้องหนูตัวเล็กด้วย ขอบคุณ มาก ครับพี่นี่พี่เสกเปิดประตูให้นักข่าวเราเข้าบ้านด้วยได้ไหม
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝากไปให้ดื่มนะเดี๋ยวฝากไปให้ดื่มนะ เออ
พี่เสกตกสรุปตอนนี้เดี๋ยวพี่เสกกำลังจะขับรถออกจากบ้าน
ไปที่ศาลอาญาเลยใช่ไหมครับ ใช่ครับใช่ครับนี่ฝนตกด้วยครับ
เดี๋ยวคงต้องขับรถไป โอเคถ้างั้นเดี๋ยวทีมงานเราจะขออนุญาต
ไปสดกันเลยนะฮะสดกันอีกทีที่หน้าศาลอาญานะฮะ
ได้ครับ เดี๋ยวพบกัน นะครับ ไม่รู้ว่าจะเจอพี่เสกหรือเปล่า
เพราะว่าถ้าพี่เสกอยู่ในห้องศาลเราอาจจะรอรออยู่ข้างหน้าก็ได้
หรือเรา อาจจะเจอกันข้างหน้านะ โอเคเจอได้ครับได้ครับขอบคุณ มากครับ
กันอีกทีนะ พี่นะโอเค โชคดีนะพี่นะ สวัสดี ครับสวัสดี ครับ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
แล้วเมื่อกี้พี่เสกบอกนะฮะบอกว่าเขาเอ่อ ให้ มีการช่วย จากภรรยาด้วย ช่วยพูดคุยให้ด้วย มีการจ่าย เงินให้ค่ะ อืม ค่ะ
แสดงว่าเขาก็ไม่ได้แตกหักในเรื่องของความรู้สึกยังมีการช่วยเหลือกันอยู่นะฮะ
แต่เราไม่ได้สนับสนุนนะให้ผู้ชายต้องมาทำร้าย ผู้หญิงโอ้โห แล้วยังจะไปชงชมไม่ไม่เกี่ยวนะฮะ ทำร้ายเออ ค่
มันเป็นเรื่องของเขาไปเราที่เพื่อนสอนลูกตลอดนะเป็นผู้ชายต้องไม่ทำร้ายผู้หญิง ค่ะค่ะ
ออก้านี่เป็นผู้ชายชัวร์ใช่ไหม ถูกครับเป็นผู้ชายสิเธอ นะฮะอันนี้บอกไว้เลย
ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะแต่สุดท้ายก็ต้องศาลก็จะพิจารณา รับกรรมไปจ่ายมาก จ่ายน้อย อืม ค่ะ
เดี๋ยวฟังผลกันเอาเองแล้วกันนะฮะ แต่ตอนนี้ครับไปดูบรรยากาศสดๆที่หน้าศาลกันดีกว่า ใช่ค่ะ
ว่าเอ่อเกิดอะไรขึ้นนะฮะกับทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐทีวีสดจริงถึงตัวครับค่ะ
เชิญค่ะน้องนัทสวัสดีครับที่สรรพ์อายารัชดาในขณะนี้นะครับ
มีสื่อมวลชนนะครับเดินทางมาเฝ้ารอติดตามความคืบหน้าคดีของ
ร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซและคู่กรณีทอมบีที่วันนี้ทางศาลได้นัดทั้งคู่เข้ามาทำการไกล่เกลี่ยกันครับ
โดยเวลาประมาณ เก้านาฬิกาสิบห้านาทีนะครับนายเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซ
ได้เดินทางมาที่ศาลอาญารัชดาพร้อมอดีตภรรยาการวิพากร
และนายสหชาติหรือชาติภูลศรีเพื่อเข้าไกล่เกลี่ยกับนางสาวชนกชนหรือทอมบี
ลูกน้องคนสนิทของอดีตภรรยาในข้อหาทำร้ายร่างกาย
โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา
ซึ่งทันทีที่มาถึงนะครับนักร้องชื่อดังก็ได้เข้าแวะทักทายกับสื่อมวลชนเล็กน้อย
ด้วยสีหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสและได้ให้สัมภาษณ์กันสั้นว่า
วันนี้จะเรื่องราวต่างๆน่าจะจบลงได้ด้วยดี
ซึ่งทางการวิ ภากรนะครับก็ตั้งใจที่จะมาเป็น ตัวกลางในการ เจรจาในครั้งนี้ครับ เดี๋ยว จะ ให้สัมภาษณ์แป๊บหนึ่งก่อนนะ ที่แบง
โดยทั้งคู่นะครับคาดว่าวันนี้จะใช้เวลาใช้เวลาในการเจรจาไกล่เกลี่ยกัน
เป็นระยะเวลาประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงด้วยกันนะครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตามรายละเอียดของข่าวนี้เพิ่มเติม
ได้ในรายการบันเทิงไทยรัฐช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกา
กฤตภัทรผิวรมนข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากศาลอาญารัชดาครับ

บอกแล้วว่ามันตัดกันไม่ขาดนะ

ใช่ไม่ว่าเอ่ออ่าคู่อาจจะบอกว่าเลิกกันไปแล้ว
แต่ความรู้สึกดีๆของเขา ก็ยังมีกันอยู่ ค่ะ

ที่แรกมองอยู่คุณว่าเอาใบเตยอาสยามมากับพี่

คุณการคุณการวิพากร ไม่ใช่เขาจะมาทำไมไม่เกี่ยว เมื่อกี้ไม่ใช่ใบเตย

เขาเป็นตัวกลางตัวกลางเรื่องนี้
และสุดท้ายนะฮะก็เชื่อว่าก็คงไกล่เกลี่ยแล้วก็จบลงด้วยดี
แล้วก็หวังเอาไว้ว่านะฮะว่าพี่เสกโลโซจะไม่ทำอย่างนั้นอีกนะฮะ
แต่อย่าให้เขาอารมณ์ขึ้นอีกนะอันนี้ก็อันนี้ก็ห้ามกันไม่ได้
พี่เสกดูแล้วมีอะไรไม่พอใจก็เชิญเลยค่ะ
พี่เปิ้ลคนเดียวนะคะ เราสองคนไม่เกี่ยว มามามา
เมื่อสักครู่นี้ก็มีคุณผู้ชมทางบ้านส่งมา
บอกว่ายังไงก็ถือซะว่าเป็นพ่อของลูก
เขามีความ ก็น่าจะเป็นพี่เปิ้ล เขาหมายถึงพี่เสกหรือหมายถึงพี่เปิ้ล
หมายถึง น่าจะหมายถึงพี่เสกมากกว่า
เขาถึงได้รู้สึกดีต่อกันเพราะว่าพี่เสกยังไงก็เป็นพ่อของลูก
ของคุณการเขานะฮะ
ก็ขอให้ทั้งหมดนะฮะจบ ลงด้วยดีนะครับ ค่ะ

เพื่อที่โลโซดีของพี่เสกจะได้ขายดีอย่างนี้ตลอด
นี่เราคิดค่าโฆษณาเขาได้ไหมพี่เนี่ยเราโฆษณาเขาเยอะมาก
ช่วยหมดเนี่ย พี่น้องบันเทิงทุกคน
ใครอยากจะมาให้โปรโมทโฆษณาอะไรบอกมาเลยนะฮะ จ้ะ
นี่ต้องบอกเลยนะวันนี้เราสดจริงถึงตัวนี้
ถึงร็อกเกอร์คนแรกส่วนวันพรุ่งนี้จะมีอะไร